คุณผู้ชมคะมีประชาชนร้องเรียนมาที่ไทยรัฐทีวีนะคะ
ว่าแถวอโศกช่วงกลางคืนช่วงค่ำเนี่ย
จะเห็นขอทานมาคอยขอเงินคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเยอะเลย
แล้วที่มันน่าสนใจก็คือเป็นเด็ก

วบไม่เกินสิบสองเนี่ยใช่เด็กตัวเล็กๆมาเดินขอเงินอะไรแบบนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็เลยลงพื้นที่ ตัวเล็ก ค่ะ

ลงพื้นที่ไปด้วยนะคะ ปรากฏว่าเป็นเด็กกัมพูชา มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่แหละ ก็ต้องมี
ควบคุมตัวแล้วก็นำตัวส่งกลับประเทศต่อไปนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีรวมถึงมูลนิธิกระจกเงา
และสตรีกองบัญชาการตำรวจนครบาล
การไปควบคุมตัวขอทานที่แยกอโศก
เพราะว่าทีมข่าวของเราเนี่ยมีการติดตาม
พฤติกรรมของเด็กขอทานกลุ่มนี้อยู่
อย่างต่อเนื่องนะคะอย่างที่บอกว่ายังเด็กอายุน้อยหกขวบไม่เกินสิบสองเนี่ยค่ะ
ก็เดินขอทานอยู่แถวอโศก
แล้วก็พอเราลงพื้นที่ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ก็เจอจริงนะ
ก็เด็กขอทานก็อยู่แถวตามแยกต่างนะคะ
ก็คอยขอเงินเดินไปเดินมาไปขอเงินคนที่เดินผ่านไปผ่านมานี่แหละค่ะ
ซึ่งข้อมูลของทางทีมข่าวของเราก็ไปสอดคล้อง
กับข้อมูลของมูลนิธิกระจกเงาก็เลยมีการวางแผนแบ่งกันออกเป็นสองทีม
ทีมแรกเนี่ยก็ล่วงหน้าไปก่อนเลยไปสังเกตการณ์ตั้งแต่หัวค่ำ
พอเห็นเด็กขอทานมาถึงที่แถวอโศกเนี่ยนะคะ
ที่สองก็ตามมาประกบนำกำลังเข้าจับกลุ่ม
สุดท้ายเนี่ยจับกลุ่มได้เป็นเด็กกัมพูชาสิบคนผู้ใหญ่ก็มีค่ะผู้ใหญ่สี่คน
เด็กหญิงดำนามสมมุตินะคะอายุสิบขวบกับเด็กหญิงมีนนามสมมุติเหมือนกัน
อายุเจ็ดขวบเป็นพี่น้องกันก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่าเธอเนี่ยอยู่เมืองไทยกับพี่สาวแม่บอกว่าให้มาทำงานที่เมืองไทย
นั่งรถตู้กันมาจากตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
นั่งรถตู้กันมาเพื่อจะมาขอทานที่แยกอโศกทำกันเป็นประจำเหมือนเป็นอาชีพเลยอะ
แล้วก็เงินที่ได้จากการขอทานส่งให้พี่
รับว่าจะกลับกัมพูชาแต่อยากจะทำงานก่อนทำงานเก็บเงินก่อน

ลองไปฟังเสียงเด็กหญิงสองคนนี้กันหน่อยค่ะ

อะไรนะ ตีสี่ตีสี่ครึ่ง อ๋อวันหนึ่งได้ตังค์เยอะไหม ไม่ค่อยได้ ก็ได้สาม
ก็ให้พี่ให้ไปส่งที่เขมร

แล้วไม่อยากกลับไปอยู่กับแม่เหรอ?
ไปแต่ต้องหาเงินส่งไปให้แม่ก่อน

แล้วทำไมแม่ทำไมแม่อยู่ที่นู่นทำอะไร
ไม่เหรอ ก็นอนทำอะไรทำข้าวกับข้าวกินได้

บอกเคยบอกแม่ว่าขอกลับไปเถอะอยากกลับไปอยู่กับแม่

แม่บอกว่าต้องทำต้องหาเงินจ่ายค่าบ้านเขาก่อน

แล้วก็พูดตามภาษาเด็กบอกจริงแล้วอยากกลับกัมพูชานะ
แต่แม่บอกว่าหาเงินจ่ายค่าเช่าบ้านให้แม่ก่อน
นี่แหละค่ะหลังจากกองบังคับการสวัสดิการเด็กและสตรีได้ควบคุมตัว

กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

แล้วก็ต้องส่งกลับประเทศต่อไปค่ะ